ในที่สุดพักเดโมแครตก็สามารถประกาศได้ว่า
ฮิลลารีคลินตันเป็นผู้ชนะในรัฐไอโอวา
ไปด้วยคะแนนที่เฉียดฉิวนะครับ
ซึ่งก็เป็นการเพิ่มความมั่นใจให้กับเธอ
ที่เคยพ่ายแพ้อย่างราบคาบในรัฐนี้
ในขณะที่ฝั่งของพรรครีพับลิกันครับก็ถือว่าพลิกล็อกครับที่โดนัลด์ทรัมป์ทำได้ไม่ดีอย่างที่คิดมาเป็นอันดับ สอง
รูบิโอนักการเมืองหนุ่มเชื้อสายลาตินอเมริกา พลิกมาเป็นคู่แข่งคนสำคัญที่ต้องจับตามองกันอย่างใกล้ชิด
ติดตามเรื่องนี้จากคุณจอมพลดาวสุโขครับ
สวัสดีครับ

ผู้สมัครเป็นตัวแทนพรรครีพับลิกัน
ตำแหน่งประธานาธิบดี
หลังได้รับชัยชนะในการเลือกตั้งขั้นต้นที่รัฐไอโอวา
ชัยชนะของครูสแสดงให้เห็นว่า
คนในรัฐไอโอวาให้ความสำคัญ
ในเรื่องผู้สมัครที่มีค่านิยมตรงกับตัวเองมากที่สุด
ซึ่งตามการสำรวจความเห็นโดยประชาชนจำนวนไม่น้อย
ในรัฐไอโอว่าเป็นกลุ่มอนุรักษ์นิยม

คะแนนของมาโค รูบิโอที่มาเป็นอันดับ
เกือบจะแซงโดนัลด์ทรัมป์ที่มาเป็นอันดับที่สอง
ทั้งที่ไม่ได้ลงพื้นที่เท่าไหร่นัก
โดยรูบิโอเชื้อสายละตินอเมริกาเป็นคนที่มีวาจาคมคาย
พูดจามัดใจคนฟังเหมือนประธานาธิบดีโอบามา
ซึ่งเคยมีคนมองว่าถ้าครูซหรือทรัมป์เป็นผู้แทนพรรครีพับลิกัน
ใครก็ตามที่จะมาเป็นผู้แทนพักเดโมแครต
ก็จะมีโอกาสชนะค่อนข้างสูง
อาจทำให้สมาชิกพักรีพับริกันบางกลุ่มมองว่า
น่าจะเป็นเพียงรูบิโอเท่านั้น
แต่สำหรับโดนัลด์ทรัมป์นี่คือผลที่น่าผิดหวัง
แสดงให้เห็นว่าการที่มีคนไปฟังปราศัย

ไม่ได้หมายความว่าจะมีคนไปลงคะแนนให้เสมอไป
แต่ที่ไปฟังนั้นอาจเป็นเพราะว่าทรัมป์เป็นคนดังเท่านั้น

ฮิลาลีควินตันชนะคู่แข่งอย่างนายเบอร์นี่แซนเดอร์

สำหรับแซนเดอร์นี่คือชัยชนะที่ยิ่งใหญ่
เพราะเขาไม่ได้เป็นนักการเมืองระดับชาติ
ไม่มีเงินสนับสนุนไม่มีพักพวกที่มีอิทธิพลในพัก
แต่เขาสามารถทำให้บรรดาคนหนุ่มสาวออกมาใช้สิทธิ์ได้เป็นจำนวนมาก

หลังรู้ผลนั้นก็อาจเป็นเพราะว่าในการเลือกตั้งเมื่อปี
อย่างราบคาบในรัฐนี้ นี่ก็ถือได้ว่าเป็นการกลับมา

ซึ่งคาดว่าแซนเดอร์จะมีแต้มต่อเหนือฮิลลาลี
เนื่องจากเป็นรัฐเพื่อนบ้านของแซนเดอร์

โดนัลด์ทรัมป์ต้องพิสูจน์ให้เห็นว่า
คะแนนนิยมที่ทิ้งห่างคนอื่นในขณะนี้
ไม่ใช่เพียงภาพลวงตาเท่านั้น
จอมพลดาวสุโขข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน